เอาล่ะคุณผู้ชมยังไลน์มาคุยกับเราเยอะเลยจริง
ข้อความมีบางคนบอกว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่แล้วก็มีบอกว่าไปตลอดทัวร์วัดลำพูนด้วยนะ
ถ้าไปเชียงใหม่ไปลำพูนขึ้นเหนือไปแบบนี้ผมแนะนำเลย
ยิ่งถ้าไปเชียงใหม่นะไปทานร้านนี้

นี่เลยขนมจีนเจ็ดน้ำ
เป็นขนมจีนแบบบุฟเฟ่ด้วย

มีอย่างอื่นด้วยทั้งข้าวซอยส้มตำขนมหวานและผลไม้
ครบจ่ายเพียงแค่
สิบแปด บาทเท่านั้น เจ็ดสิบแปด บาทได้เจ็ดน้ำเนี่ยค่ะ หรือเปล่า ใช่
ไปดูว่ามีน้ำอะไรบ้างมีน้ำเงี้ยวที่รสชาติแบบโบราณล้านนา
น้ำยากะทิที่ขายดีมาก อ่า นี่ล่ะนี่ล่ะ
ยาป่าก็มีแกงเขียวหวานไก่แกงเผ็ดหมูแกงไตปลา
แล้วก็ขนมจีนน้ำพริกแสนอร่อยนะจ๊ะ
ร้านนี้ชื่อร้านป้าปุ๊ขนมจีนบุฟเฟ่ตั้งอยู่บริเวณ
หน้าวัดหัวฝ่ายตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ร้านไม่ใหญ่ไม่โตอะไรแต่ว่าคนแถวนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดี
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีข้าวซอยข้าวผัดก็มีนะ
ส้มตำก็มีแบบครกต่อครกเลยทีเดียว
แถมสามารถตบท้ายด้วยขนมหวานและผลไม้
เรียกได้ว่ากินกันแบบอิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียว
เปิดมาได้สองปีแล้วเจ้า
มีบุฟเฟ่เจ็ดสิบแปดบาท มีขนมเส้นอยู่เจ็ดน้ำ
มีน้ำยา น้ำเงี้ยว น้ำพริก แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด
ไตปลาน้ำยาปลา แล้วก็พิเศษก็มีข้าวซอยไก่ตัวเจ้า
มีขนมหวาน ผักทอด ส้มตำ เยอะแยะเลย

พิเศษอย่างดีเลยค่ะ วัสดุนี่
แต่ที่ที่นี่แบบได้ใช้ผงชูรสเลยนะคะ
ร้านนี้ไม่ได้ใจผงชูรสเลยค่ะแต่ ใจแบบนี้

นี่ขายดิบขายดียิ้มอย่างมีความสุข
แล้วก็ไปเนี่ยครับทานกันได้ให้มันครบไปเลยทั้งเจ็ดน้ำ
ทานกันได้เต็มที่และที่สำคัญราคาประหยัดอย่างที่บอกเจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้น
โอ้โหกำเงินไปไม่ถึงร้อยแถมได้อิ่มขนาดนี้
เพราะมีขนมหวานรอเอาไว้เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีกด้วย
ไปกันได้นะครับร้านนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่จะพาคุณแม่ไปอิ่มน้ำสำราญกันอยู่ที่จังหวัด เชียงใหม่ครับ ใช่ ค่ะ ค่ะ